รอบนี้รถผีสิงฮะและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จังหวัดสกลนครชมด้วยตาท่านเองก่อนครับ
จังหวัดสกลนครชมด้วยตาท่านเองกลางโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จังหวัดสกลนครชมด้วยตาท่านเองกลางโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
นี่ถ้าดับไฟสตูคุณไม่เจอผมนั่งอยู่แน่นอน
อย่าว่าแต่คุณเลยครับ ผมก็ไม่อยู่แล้ว

คือมันครบองค์ครบองค์ประกอบ
เพราะอย่างที่คุณบอกคือถ้าตรงนะมันยังมันยังสันนิษฐานได้ทางลาดบ้าง
แรงโน้มถ่วงบ้างอะไรบ้างแต่นี่เนี่ยมันเลี้ยวแบบนี้ เลยอะ สะบัดเองอะ
มันสะบัดเองแล้วมันก็ไปต่อ
มันเกินแรงโน้มถ่วงทั้งหมดแล้วนี่คนดูเห็นเหตุการณ์นี้
คนลุกไปหมดเลยฮะไม่มีใครนั่งแล้วโผล่มาจากมุมซ้ายมือ
มุมกล้องวงจรปิดเอาเอาอธิบายใหม่นะมาที่
เหมือนตามแรงโน้มถ่วงก็พุ่งมาตรงๆ พอพุ่งมาตรงๆเออ
เหมือนมาจอดอยู่ตรงมุมกำแพงพอจอดมุมกำแพงจบก็คือจบฮะ
อันนี้เข้าใจได้อาจจะจอดไม่สนิทเลี้ยวไม่ดีไหลตามทางของโรงพยาบาลได้
แต่อยู่ดีมันเลี้ยวขวามันตะวัดขวางมาแล้วมันไปต่อ
ไปต่อแล้วไปหยุดหน้าลิฟต์ก็ควรจะจบนะ

ไปอยู่หน้าลิฟต์มันยังหมุนต่อฮะหมุนต่อแล้วไปจอดอยู่ที่หน้าลิฟต์
ลิฟต์เหมือนมีใครกดปุ่มคือถ้าลิฟต์ไม่มีใครกดปุ่มมันก็ไม่ควรจะเปิดไง
มันอาจจะผ่านชั้นนั้นแต่ถ้าไม่มีใครกดปุ่มมันก็ไม่ควรเปิด
แต่ไอ้รถเข็นคันนี้มันไปอยู่ที่หน้าลิฟต์
แล้วเหมือนมีใครกดปุ่มโดยที่ไม่มีไฟหน้าลิฟต์เห็นไหม
เหมือนมีใครส่งสัญญาณว่าอยากจะขึ้นลิฟต์
มาจากรถวิวแชร์คันนี้อันนี้คลิปนี้
ตามรายงานเบื้องต้นจังหวัดสกลนคร
ว่าอย่างนั้นฮะและคนที่มาดูคลิปนี้คอมเมนต์กันหลากหลาย

อยากรู้ว่าโรงพยาบาลนี้ชื่ออะไรจะไม่เอ่ยชื่อเลย

ถึงวันไหนหัวเข่าถลอกผมจะได้ไม่ไป

มีคนตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าอันนี้เออไม่ต้องตกใจแล้ว

เนี่ยพาริสเหรอ

เป็นสองคุณหมอมาทดลองท้าทายเรื่องผงเรื่องผีเรื่องหลังความตาย

ดังนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งของฉากนั้นเท่านั้นเอง
แต่คนที่มาโพสต์ไว้ไม่ได้อธิบายทั้งหมด
เราก็เลยหลงไปว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในโลกโซเชียลมีเดียโรงพยาบาลแห่งหนึ่งจริง